ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ผู้หญิงคนนึงไม่พอใจการให้บริการของโรงแรม
บอกว่าก่อนหน้านี้ช่วงโควิดเธอเคยมาเที่ยวโรงแรมนี้แล้วนะ
ตอนนั้นให้บริการดีดีแต่ตอนนี้พอมาเปิดประเทศ
ทำไมอะมาตรฐานของแขกที่เป็นต่างชาติกับแขกที่เป็นคนไทย

โอ้โหต้อนรับดีเหลือเกินนี้เธอประชดนะ
ถูกต้องลองดูหน่อยไหมคุณผู้ชมดูค่ะ
เอาท่าเรือนี้ก่อนนะฮะเพราะว่า
ให้บริการไม่เท่าเทียมเธอก็ประชดเลยโอ๊ยน่ารักเหลือเกินเดี๋ยวจะมาอีกเดี๋ยวจะมาอีก
แต่จริงในใจเธอบอกไม่อยากมาที่นี่อีกแล้วเพราะผิดหวัง
แล้วมันก็สาวโยงใยไปถึงความผิดพลาดของโรงแรมที่เธอจอง
จึงเกิดเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เธอไปถึงโรงแรม
เธอก็ไปว่าไปตำหนิพนักงานโรงแรม
ใช่คือต้องบอกก่อนโรงแรมที่ไร่เลกะบี่
ใครที่เคยไปมันไม่ใช่เกาะก็จริงแหละ
แต่ว่ามันเป็นภูเขาล้อมไงต้องนั่งเรือไป
ตัวผู้หญิงคนนี้น่ะเธอบอกว่า
คือเธอไปถึงฝั่งที่จอดรถโรงแรมบอกแบบนี้
ว่ารถกอล์ฟเสียไปส่งที่ท่าเรือไม่ได้

ที่เธอบอกคณะของเธอก็เลยนั่งรถสามล้อมาเอง
พอมาถึงที่มันพีคและที่เธอปรี๊ดมากก็คือ
เจอรถตู้ของโรงแรมขับมารับต่างชาติเฉยเลย
อันนี้โกรธมากแล้วทำไมรถตู้ไม่ยอมไปส่งเธอ
แต่กลับมารับฝรั่งได้แบบนี้ทำไมคะ
นี่แหละหนึ่งแล้วนะความไม่เท่าเทียม

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยเธอบอกว่าไอ้ที่เห็นเสียงดังเห็นโวยวายเนี่ย
จริงเธอเป็นคนเสียงดังอยู่แล้วอาจจะดูเหมือนกับหาเรื่องหน่อย
แต่เธอบอกว่าที่มาลงคลิปไม่ได้จะทำให้โรงแรมเสื่อมเสียชื่อเสียงนะ

และประทับใจการให้บริการพนักงานบริการดีดีมาก

แต่ก็อยากให้ให้บริการให้คนไทยเท่าเทียมกับต่างชาติได้ไหม

ครับเธอมานั่งระบายอารมณ์อยู่ตรงท่าเรือนี้เลยนะ
แล้วก็โหกเวกโวยวายใส่เรือเขาด้วยนะ
ค่ะนักข่าวของเราต้องลงพื้นที่สิ
ไปที่ท่าเรือหางยาวอ่าวน้ำเมาท่าเรือตรงนี้

แล้วเราก็ไปเจอเจอพี่อดุลหัสนี
เป็นสมาชิกชมรมเรือหางยาวอ่าวน้ำเมานี่แหละ
ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะนี่พี่อดุล
พี่อดุลเล่าให้ฟังว่าอ๋อเหตุการณ์นี้เหรอ

เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมกราที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนไทยคนนั้นเข้ามากับเพื่อนประมาณสี่ห้าคน
เขาไม่พอใจการให้บริการของโรงแรมที่อ่าวไร่เล
คือการให้บริการรถรับส่งลงเรือ
อันนี้จริงมันเป็นปัญหาความผิดพลาดของโรงแรมนะ
ได้เกี่ยวกับผู้ให้บริการเรือโดยสาร เออนะ แล้วก็ที่เห็นในคลิปคือเขาโวยวายทางโรงแรมนะคือเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด
ว่าเรือรับส่งเนี่ยโอ้โหไปทำอะไรให้นักท่องเที่ยวเขาอีก เออเพราะว่าเขาบอกแล้วไงทางฝั่งเรือเองก็ยืนยัน
บอกว่าเรือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติ
ผู้โดยสารชาติไหนก็ตามให้บริการเท่าเทียมกัน
แต่พอมันมีคลิปแบบนี้ออกไปมันกระทบนะคุณ
กระทบกับคนขับเรือเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์ต่างโรงแรมก็นิดนึง ว่าวันก่อนเขามานะแต่ว่าเขา การบริการของเขา เป็นอย่างดีเลยพอมาช่วงหลังมาครั้งนี้กับครั้งโตนั้นแตกต่างกันนิดนึง
มาครั้งนี้เขามาบริการก็ว่า ต่างลุงเล่มของเขานั้น
มันบางที่บางอย่างไม่ปลอมเมื่อมาเกิดกับว่ารถกอล์ฟก็เสีย
ซึ่งเขาก็ทางปัญหาเขาก็เหมือนชื่อตัวนักท่องเที่ยวที่เขาเล่งมานั้นนะ
แต่ถึงเขามาโวยวายตรงนี้ว่าผีให้
บอกนักท่องเที่ยวว่ากี้ขับรถมาเองหรือว่า ให้เดิน
เสียมาจากที่โรงแรมแล้วจนกระทั่งมาถึงท่าเรือนะฮะ

กับจุดจอดของโรงแรมคือโรงแรมเขาจะต้องมีการประสานไว้นะ
กับแขกที่จะมาเข้าพัก ทีนี้ท่าเรือก็เหมือนกันค่ะ
โรงแรมเลยจะมีบริการรับส่งคือจะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่จะลงเรือ
มันก็จะมีทั้งท่าเรือที่เป็นท่าเรือของโรงแรมกับท่าเรือแบบนี้
ที่เป็นท่าเรือสาธารณะนะคะ ใช่ มีเรือที่ต้องจ่ายเองก็ได้

เที่ยงไทยรัฐอยู่ตอนนี้อยากจะชี้แจง เรายินดีเราเปิดพื้นที่ให้นะคะ อืม ใช่ ใช่แต่ไล่เลต้องไป แหล่งท่องเที่ยวสำคัญ คุณก็ไปมาแล้วปีนผาด้วยผมเห็น